เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้หลายจังหวัดเจอภัยน้ำท่วม
กระทั่งน้ำค่อยๆลดระดับลงอะค่ะเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
น้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันตลาดสดกลับมาคึกคัก
ปลาในแม่น้ำเกลื่อนตลาดนะคะราคาถูกส่วนผักเนี่ย
ปรับราคาสูงขึ้นเนื่องจากว่าแปลงผักถูกน้ำท่วม สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
คลี่คลายแล้วนะคะระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจในตัวเมืองอุทัยธานี อย่างเช่นตลาดริมแม่น้ำสแกรังค่ะ
ซึ่งก็จะมีชาวบ้านมาตั้งร้านขายผักขายปลาแล้วก็พบว่าสินค้าประเภทปลา
ถูกนำมาวางขายมากยิ่งขึ้นนะคะมีราคาถูกกว่าเนื้อหมูซะอีก
ซึ่งปลาส่วนใหญ่ที่นำมาขายนั้นก็จะเป็นปลาแม่น้ำที่ชาวบ้านหามาได้
อย่างเช่นปลาสวายปลาช่อนปลาแรดปลาเทโพซึ่งก็กิโลกรัมตั้งแต่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แล้วแต่ชนิดของปลานะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะซื้อปลาบริโภคแทนเนื้อหมูเนื้อหมูกันแล้ว
เพราะว่าราคาถูกลง ส่วนที่ราคาปรับแพงขึ้นแบบเท่าตัว
สวนกระแสกับราคาปลาก็คือราคาผักค่ะ ผักบางชนิดแพงขึ้นอย่างเช่นต้นหอม
ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ปรับขึ้นแล้วนะคะ เป็นกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบบาท
ถั่วฝักยาวจากกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท
มะเขือจากกิโลกรัมละสามสิบก็ปรับเป็นหกสิบบาทนะคะส่วนผักบุ้งจีนจากสี่สิบบาท
ก็เป็นกิโลกรัมละเก้าสิบบาทแพงขึ้นแบบเท่าตัวนะคะ
สาเหตุที่ผักแพงขึ้นก็เพราะว่าพื้นที่เกษตรกรในจังหวัดอุทัยธานี
ส่วนใหญ่ก็จะถูกน้ำท่วม ปลูกผักไม่ได้ ปลูกได้ก็เสียแล้วก็เน่ากันทั้งหมดนะคะ
แม่ค้าพ่อค้าก็ต้องมีการเดินทางเพื่อไปรับผักจากต่างจังหวัด
มาขายอีกทอดนึงอะค่ะก็เลยทำให้ราคาผักนั้นมีราคาที่สูงขึ้นแบบเท่าตัว
ไปดูโลกร้อนที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะที่ฝรั่งเศสค่ะ
มีพายุทอร์นาโดแบบมินิหลายลูกพัดถล่มนะคะทำให้พื้นที่บ้านเรือนของชาวบ้าน
แล้วก็ประชาชนนะคะทางตอนเหนือได้รับความเสียหาย
คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่พายุทอร์นาโดกำลังพัดถล่ม
ทำให้ท้องฟ้ามืดนะคะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ในหลายเมืองของแคว้นปาเดอร์กาเลนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับแรงในส่วนของพายุทอร์นาโดนี้
ที่มีการก่อตัวขึ้นแบบขนาดที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีหลายลูกนะคะ
ที่พัดบ้านเรือนของประชาชนเสียหายค่ะมากกว่าหกสิบหลังคาเรือน
โรงในส่วนของโรงนาหรือว่าหลังคาโบสถ์นั้นก็ถูกลมพัดปลิว
ถนนสายหลักก็เสาไฟฟ้าล้มนะคะต้นไม้หักโค่นปิดเส้นทางการจราจรในหมู่บ้าน
ใกล้กับท่าเรือกาเลทางตอนเหนือของฝรั่งเศสนะคะรายงานข่าวระบุว่า
สภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้เกิดพายุทอร์นาโดขนาดเล็กแล้วก็กลุ่มเมฆลมหมุน
ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเรือนกว่า สามพัน หลัง ไม่มีไฟฟ้าใช้
แล้วก็คนที่ได้รับบาดเจ็บในหนึ่งรายด้วยกันขณะที่ทางการฝรั่งเศสนะคะ
ได้มีการสั่งอพยพประชาชน ห้าสิบ คนไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย
เพื่อให้การดูแลประชาชนต่อไปด้วยนะคะนี่ก็คือภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฝรั่งเศส
อย่างไรก็ตามต้องเตรียมในการรับมือแล้วก็ดูข่าวสารอย่างครอบคลุมนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งในไทยและก็ต่างประเทศด้วย
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ